ว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจอยู่กับ

มีกระแสเนี่ยทั้งคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบแง่บวกกันเยอะมากเลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่นี้
แต่ว่าแมทพิรณีสักอย่างสตรองเนี่ยดึงผมโชว์เลยคุณ

คือมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนแอบน้อยใจแทนนางเอกร่วมกวนเฟอร์บี้ไม่ขายฝัน
เต้ยแล้วก็มิวที่ออกมาปกป้องแมทก่อนหน้านี้
คือก่อนที่แมทจะพูดเนี่ยนักข่าวก็ไปถามทั้งเต้ยถามทั้งมิวมาแล้วนะ
แต่ว่าพอไปถามเรื่องนี้กับแมทเจ้าตัวกลับตอบประเด็นนี้แบบไม่แคร์เพื่อนสักเท่าไหร่เลย
หวยมันก็เลยมาออกที่อาเล็กธีรเดชหวานใจของเต้ยนั่นเองนะคะที่ต้องมาตอบคำถามเรื่องนี้แทน
ไปฟังสิว่านุ่มอาเล็กเนี่ยจะว่ายังไงค่ะ
เชื่อว่าก็คงไม่ได้มีใครอยากให้ ต้องมาทุกอย่างไม่มีใครอยากให้ต้องมามีคนอื่นมีผลกระทบอะไรด้วยหรอกครับ
ก็มีคุยครับผมคือคือพวกเราเองก็รู้จักแมทเป็นเพื่อนแมทนะก็ก็เป็นห่วงที่ ก็โดนโดนโดนหนักเหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นห่วงในเรื่องนี้มากกว่าเขาคงมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะมากครับ

พอแล้วเหนื่อยอเล็กบอกพอแล้วเหนื่อย

ค่ะส่วนเรื่องหัวใจนะคะถึงแม้ว่าจะไม่หวานออกสื่อเหมือนคนอื่น

เขายอมลงรูปคู่กันแล้วก็ได้เห็นความหวานบ้างนะคะ
แต่เมื่อถึงเวลาอวดโมเมนต์สวีทนะคะเต้ยกับอเล็กใช่ย่อยนะจ๊ะ
ยิ่งทริปล่าสุดควงกันไปสัมผัสธรรมชาติที่ทำเอาแฟนๆบอกเลยว่าฟินสุดๆคุณผู้ชมค่ะ
พระเอกตีก็แอบบอกว่ามีรูปมุ้งมิ้งมากกว่านี้ก็มี
แต่ว่าขอเก็บเอาไว้ดูกันสองคนแล้วกันนะ

ถามว่าหวานไหมแล้วก็คนคุยกันคบกันเนาะจริงแล้ว
มันก็เราเองก็เป็นคนแบบค่อนข้างขี้อ้อนอะไรอย่างนี้ด้วย

แต่ว่าแค่ก็เก็บไว้สองคน

แล้วพอเรามีประสบการณ์แล้วมันก็จะเหมือนกับเราเดินเหยียบตะปูแล้ว
เราก็ไม่อยากจะเดินเหยียบมันอีกอะไรอย่างนี้
เราก็เอาที่มันเหมาะสม
เราก็ไม่อยากโดนว่าอะไรอีกแล้วอะไรอย่างนี้
ก็มีความเกรงกลัว คู่นี้เขาเคยโดนดราม่ามานิดนึง

แต่ว่าเราเห็นใจอย่าไปกลัวเลยค่ะตอนนี้

สนับสนุนและการลงรูปหวานเยอะชอบ
แฟนคลับที่เขาลุ้นเขาเชียร์เขาก็อยากเห็นความหวานของคู่นี้เหมือนกันนะ
เป็นคู่รักแบบรักโลกอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ